เรื่องนี้ชาวบ้านก็งงแล้วชาวบ้านก็ไม่พอใจด้วย
เพราะว่าเขาก็อุตส่าห์ร่วมกันทำบุญคนละเล็กคนละน้อย
จะเอาเงินตรงนี้มาสร้างเป็นเมนเผาศพ
ปรากฏว่าเงินมันหาย
ถามว่าอ้าวมีคนมาขโมยเหรอเปล่าค่ะ
คนที่เอาไปคนที่เชิดเงินไปเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสเองเออ

ทีนี้ถ้าเจ้าอาวาสกลับมาหรือว่าเราตามเจอเจ้าอาวาสเนี่ย
รอด้วยใช่ รอด้วย ต้องถาม ถามว่าถ้าเอาเงินชาวบ้านไปจริงหรือเปล่า
ตอนนี้เรายังรอให้เจ้าอาวาสกลับมาอยู่
แล้วชาวบ้านเขาก็รออยู่เหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์บ้านหนองปลือโคกตะคร้อ

ผู้ใหญ่บ้านทั้งกรรมการวัดแล้วก็ชาวบ้านสิบกว่าคน

ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกร้องอยากให้ทางพระเครือวันถาวโร
อายุหกสิบสี่ปีที่เป็นเจ้าสำนักสงฆ์หนองปลือเนี่ยนะคะ
เอาเงินเจ็ดหมื่นบาทของชาวบ้านเนี่ย
ที่ร่วมกันทำบุญร่วมกันทอดผ้าป่าสมทบสร้างเมนเนี่ยเอามาคืน
ตอนนี้ตัวท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ
ก็ออกจากสำนักสงฆ์หายตัวไปพร้อมกับเงิน
หายไปไหนแล้วเอาเงินไปทำไม

แล้วก็เป็นประธานดำเนินการจัดงานทอดผ้าป่าด้วย
ก็คือนางสมศรีสุขวงกฎนะคะ
เขาก็เล่าให้กับเราฟังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
จริงท่านเจ้าอาวาสก็ปฏิบัติดีตลอดเลย
เป็นพระนักพัฒนาก็ช่วยพัฒนาวัดเป็นอย่างดี
พอสงกรานที่ผ่านมาค่ะวัดก็มีการทอดผ้าป่า
จะหาเงินมาสมทบสร้างเมนก็ได้เงินมาแสนสองนะ
แล้วก็มีการถวายส่วนตัวให้หลวงพ่อเนี่ยหมื่นนึง
พอเงินตรงนี้มันหักค่าใช้จ่ายต่างค่ะ
เหลือประมาณเจ็ดหมื่นก็จะเก็บเงินเจ็ดหมื่นเอาไว้
จ้างช่างไปซื้ออุปกรณ์มาสร้างเมนเผาศพ
ทีนี้วันสองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
มีโยมคนนึงนำรถกระบะมาถวายให้กับหลวงพ่อ
ให้หลวงพ่อใช้ญาติโยมก็ยังเห็นบอกว่าเออดี

ไปโรงพยาบาลเนี่ยเดินทางก็จะได้สะดวก
ทีนี้คุณผู้ชมตอน ยี่สิบแปด เมษายน
หลวงพ่อบอกกรรมการวัด
ว่าไปเบิกเงินมาเจ็ดหมื่นบาทเบิกมาให้หน่อย
แล้วหลวงพ่อเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินนี้
จ่ายค่าช่างไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างเมน
ด้วยความไว้ใจค่ะญาติโยมก็เบิกเงินมาให้
แล้วพอวันถัดมาหลวงพ่อท่านบอกว่า
เดี๋ยวจะขับรถไปหาหมอแล้วก็ไปตามช่างด้วย
เพราะมีกระบะที่ญาติโยมเอามาถวายแล้วถูกไหม
ทีนี้ค่ะหลังจากนั้นพอหลวงพ่อขึ้นรถไปได้

ญาติโยมตอนแรกก็เป็นห่วงนะออกตามหาเอ๊ะหลวงพ่อไปไหน
ก็เจอแต่รถกระบะที่ญาติโยมเอามาถวายนี่แหละค่ะ
จอดทิ้งเอาไว้ตรงสาราหลักเมือง
อยู่ที่เขตอำเภอโชคชัยที่โคราช
ซึ่งพอไปตรวจสอบดูเนี่ยรถกระบะนั้นมันมีรอยเฉียวชนด้วย
แล้วพอตรวจสอบดูก็ไม่เจอตัวคนเจ็บไม่เจอตัวเจ้าอาวาส
พอตามไปสอบถามถึงที่โรงพยาบาลโนนสุวรรณว่าเนี่ย
มีคนมีมีหลวงพ่อมาหาหมอไหมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะไปที่โรงพยาบาลโนนสุวรรณ
ที่โรงพยาบาลบอกว่าไม่มีผู้ป่วยมาแล้วก็ไม่เห็นไม่เห็นว่ามีช่างมาก่อสร้างเมน
เหมือนอย่างที่หลวงพ่อบอกว่าจะไปตามช่างเลย
ทีนี้ทั้งชาวบ้านทั้งกรรมการวัดก็เชื่อว่าหลวงพ่อน่าจะหนีไปพร้อมเงิน
อยากให้หลวงพ่อเนี่ยเอาเงินมาคืนเพราะว่าถ้าเกิดไม่เอาเงินมาคืน
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยติดต่อมือถือก็ไม่ได้
ก็ต้องให้ตำรวจช่วยติดตามท่านเจ้าอาวาสเมนที่จะสร้างตังค์ก็ไม่มี
ก็เลยจะต้องรอไปก่อนนะคะส่วนพระลูกวัดเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
อยู่ที่วัดป่านนสุวรรณกับหลวงพ่อเครือวันเนี่ยมาประมาณพรรษาหนึ่ง
ก็สงสารชาวบ้านนะแต่ไม่รู้จะช่วยชาวบ้านได้ยังไง
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าหลวงพ่อท่านดูข่าวอยู่ก็อยากให้นำเงินมาคืน
หรือถ้าเกิดว่าไม่เอาเงินมาคืนจริงเรื่องแบบนี้ก็ต้องแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าหลวงพ่อปรากฏตัวออกมานะเดี๋ยวทีมข่าวของเราต้องทิ่มไมค์ในการสอบถามแหละ
ก็ไม่รู้แหละว่าไอ้รถที่มันมีร่องรอยการเฉียวชนหลวงพ่ออาจจะเกิดอุบัติเหตุ

ต้องหาคำตอบให้ได้ชัดเจนนะฮะ